ไปตามกันสำหรับสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้นะคะ
ที่นราธิวาสเมื่อสองวันก่อนก็เป็นเหตุสลดแล้วก็เป็นเหตุอุกอาจด้วย
ก็ทำให้มีพระมรณภาพไปถึงสองรูปแล้วก็บาดเจ็บไปอีกสองรูปนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเช้าวันนี้กันหน่อยค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเกิดเหตุน่าสยองไปนะคะ
แต่ว่าพระท่านก็ยังคงออกมาบินทบาทตามปกติตามกิจของสงฆ์นะคะ
เป็นพระวัดชนเฉลิมเขตในพื้นที่อำเภอสุไงโกลก
จังหวัดนราธิวาสเนี่ยแหละค่ะก็ออกมาบินทบาทแบบนี้
แต่ว่ามีกำลังตำรวจภูทรสุไงโกลกแล้วก็อาสาสมัครอำเภอสุไงโกลก
จัดกำลังดูแลความปลอดภัยให้กับคณะสงฆ์ในพื้นที่อย่างเข้มงวดเลยนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการจัดกำลังเข้ามารักษาความปลอดภัยให้กับพระ
ตลอดเส้นทางที่ต้องออกไปเดินบินทบาท
ก็ไม่ได้มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นในเช้าวันนี้ค่ะ
พระประหลัดธรรมานันโทหรือว่าหลวงพี่บิลลี่สำนักสงฆ์ราชบำรุง
ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบูกิจอำเภอเจาะไอร้องก็บอกนะคะว่า
ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้น
แต่ชาวบ้านเขาก็มีกำลังใจที่จะอยู่ต่อ
เพราะอะไรเพราะที่นี่คือบ้านเกิดของเขา
คือบ้านของเขาไม่จำเป็นเขาก็ไม่อยากจะทิ้งถิ่นฐานไปอยู่ที่ไหนค่ะ
ส่วนหลักศาสนาทุกศาสนาเองเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีอยู่แล้ว
ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว
สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนเรามาใช้กรรม
แต่กรรมตรงนี้เราก็ต้องทำกรรมดีให้มากขึ้นด้วย
เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำร้ายคนอื่น
ซึ่งพระบิลลี่หลวงพี่บิลลี่บอกนะคะว่า
พระเนี่ยจะจำวัดที่นี่ต่อไปค่ะ
แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้าน
และแนะให้ประชาชนใช้หลักศาสนา
เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ต่อไปให้ได้ด้วย

นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หรือพศ มีการไปประชุมร่วมกับผู้อำนวยการ

เพื่อที่จะรับฟังการรายงานสถานการณ์ความไม่สงบ
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
พร้อมทั้งมอบนโยบายแล้วก็มีการหารือถึงมาตรการการช่วยเหลือ
ทั้งการดูแลการให้กำลังใจคณะสงฆ์ระยะระยะเฉพาะหน้า

พร้อมทั้งเรื่องของการดูแลงานศพ
ให้เป็นไปอย่างสมเกียจด้วย
นายสุวพันธ์กล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

การมรณภาพของพระทั้งสองท่านถือเป็นการเสียสละ
เพื่อทำรงพระพุทธศาสนา
ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก
จึงต้องหามาตรการดูแลคณะสงฆ์
ที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้
รวมทั้งการเยียวยาพระที่มรณภาพ
และพระที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ

ก็มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
ให้กับประชาชนแล้วก็พระสงฆ์ตามวัดต่างด้วย
มีการตั้งจุดตรวจเฝ้าระวังรถต้องสงสัย

ว่ามีรถจักรยานยนต์หกคันที่กลุ่มแนวร่วมเนี่ย

ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ

สั่งให้หน่วยความมั่นคงลงพื้นที่หาข่าวความเคลื่อนไหว
และประสานความร่วมมือกับผู้นำชุมชนให้แจ้งเบาะแส
ถ้าหากว่าเจอคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่
โดยเฉพาะข้อมูลบุคคลเป้าหมายที่มีประวัติ
ก็จะมีการเฝ้าจับตาเป็นกรณีพิเศษด้วยค่ะ